คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิดสิบเก้าค่ะเราต้องตามความคืบหน้ากันอยู่ตลอดเวลานะคะ
คุณผู้ชมที่ติดตามเราตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเราให้พื้นที่ข่าวนี้เยอะมากใช่ครับ
ช่วงต้นรายการเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงมาดูประเด็นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นที่เดียวกันกับเซียนมวยที่ไปก่อนหน้า
แล้วเซียนมวยรายนี้ติดโควิดสิบเก้า ร้อยเอกธรรมนัฐก็เลยต้องไปตรวจ ไปหลังเขาวันหนึ่ง ครับ
ผลตรวจออกมานะคะ ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลพระราม เก้า
แต่มันมีประเด็นหนึ่งหน้ากากอนามัยที่ร้อยเอกธรรมนัฐใส่
นี่ค่ะเอามาใส่ชาวเน็ตเขาก็เลยเอาไปโพสต์
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่ใส่หน้ากากจากบริษัทที่ลูกน้องตัวเองซื้อมากักทุนหรือเปล่า
เสียบอยสอนสุวีอะเนี่ยก่อนหน้านี้
ดูจากหลักฐานภาพถงภาพถ่ายของการที่คนนั้นเขาโพสต์เอาไว้อย่างนี้
ร้อยเอกธรรมนัฐออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าหน้ากากอนามัยที่ใส่อยู่แม่บ้านซื้อมาให้

เป็นชื่อคุณกุญญาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว
เป็นหน้ากากล็อตเก่าชุดเดียวกันเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

นี่เป็นภาพที่โพสต์เมื่อคืนตอนที่ไปตรวจร่างกายแล้วไม่พบโควิดแต่ต้อง
จะกักตัวเองสิบสี่วัน
ก็เลยโพสต์คลิปแจ้งทุกคนว่าเออผมก็แข็งแรงดีนะเห็นไหม
ฮูละฮูบอะไรอย่างนี้ด้วยอยู่ที่บ้าน

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันว่าวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้เลื่อนวันหยุดสงกรานที่เป็นวันหยุดราชการในปีนี้ออกไปนะฮะ
โดยนายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรี บอกว่าคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
มีมติเป็นเอกฉันนะครับว่าตอนนี้การแพร่ระบาดในไทยยังไม่เข้าสู่ระยะที่สามนะฮะ
ยังเป็นระยะที่สองอยู่แต่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างเดี๋ยวจะมีการเดินทางกันเยอะช่วงวันหยุดยาวสงคราน
เพราะฉะนั้น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จันทร์อังคารพุธ เมษายนนี้นะฮะจะให้ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็ไม่เป็นวันหยุดของเอกชนด้วย
ก็คือเอาง่ายจะได้อยู่ทำงานกันจะไม่เดินทางอะไรพวกนี้นะครับจะได้ป้องกันการไปเดินทางแล้วก็มีคนเยอะแต่ต้องรอคอรมอพรุ่งนี้ในการอนุมัติก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์คลี่คลายนะฮะก็จะไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการหยุดชดเชยนะฮะเดี๋ยวรอฟังครม.พรุ่งนี้ด้วยนะครับ
จะใช้คำว่าเลื่อนคำว่างดหรือว่าคำว่ายกเลิกอะไรก็แล้วแต่นะฮะรอฟังพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการควบคุมบางสถานที่ที่อยู่ในข่ายที่มีคนไปชุมนุมเป็นจำนวนมากเป็นประจำ
ถ้าเกินห้าสิบคนขึ้นไปจะเสนอครม.ให้ปิดไปก่อนตั้งแต่สิบแปดมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะอย่างเช่นมหาวิทยาลัยโรงเรียนทั้งภาครัฐภาคเอกชนโรงเรียนอินเตอร์สถาบันกวดวิชาอะไรทั้งสิ้นนะฮะโรงหนังสถานบันเทิงสนามมวยสนามกีฬาผับเทคอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ปิดไปก่อนตั้งแต่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไป ค่ะ